เอาล่ะ ไปดูกระแสโซเชียลกันบ้างดีกว่า
ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เห็นโปเกมอน fever นี้นะคะ
ก็มีทั้งความหาแล้วก็ข้อคิดเตือนสติผู้เล่นค่ะ
ภายหลังจากที่โปเกมอนโกนะคะฮิตขนาดนี้
ฮิตทั่วประเทศฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองสร้างปรากฏการณ์ใหม่นะคะ
ผู้เล่นบางส่วนก็มีการนำมอนสเตอร์โปเกมอนที่จับได้

เขาบอกว่าที่ยากกว่าการจับโปเกมอนนั้นก็คือการตั้งชื่อนี่แหละ
มากันครบนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
อย่างท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็นำภาพปลามาเติมคำว่ายุทธเป็นปลายุทธ
นี่ ปลายุทธนะคะ
จากนี้ก็ยังมีภาพโปเกมอนนกที่ถูกมือดีมาตั้งชื่อสินใจ
นกสินใจล้อกับนักแสดงคนดังนะคะ
แน่นอนมีตัวที่เป็นม้าด้วยนะคะสำหรับโปเกมอนนะคะ
ก็นี่แหละออนภาไปเลยสิคะนะคะ

พูดถึงมากเป็นจำนวนที่เขา
พูดแล้วก็คือฮากัน ก็คือโปเกมอนที่มีรูปร่างคล้าย ภาพขึ้นมาก่อนได้ไหมคะ อ๋อ อันนี้เห็นเขาแชร์กันอยู่ เออไม่อยาก
จะพูดเองนะคะบอกรูปร่างคล้ายลีน่าจังคุณลีน่าจังนะคะทำให้คนเห็นเนี่ยก็หัวเราะกันสนั่นเน็ตนะคะเนื่องจากพอเห็นปกติเนี่ยก็ก็ประมาณนึงแหละนึกว่าเป็นตัวโปเกมอนตัวหนึ่งแต่พอตั้งชื่อมาด้วย relate เชื่อมโยงกันได้ทันทีนะ
อนาคตคนจะคอเป็นแบบนี้จริงอะ ก้มคอแบบเนี้ย ใช่ โอเคนะ แบกแอกเนาะ
เหมือนแบนอยู่ข้างหลังนะคะระวังด้วยขณะเดียวกันก็มีการแชร์ภาพ
ห้ามเล่นโปเกมอนโกในหลายๆสถานที่นะคะมีมาฝากกันเพิ่มเติม
อันนี้ที่ห้องเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็บอกว่าหากฝ่าฝืนเนี่ย
จะถูกอาจารย์ลบโปเกบอลไปนะคะ
เป็นคำขู่ที่ร้ายแรงสำหรับคนที่กำลังติดเกมนี้อยู่เนอะ
ใช่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีหลายวัดนะคะ ติดป้ายห้ามจับโปเกมอนค่ะ
เนื่องจากเป็นเขตอภัยธานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางพระเนรทำขึ้นจริงจัง
ทำเป็นกระแสที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ปิดท้ายกันด้วยภาพจากคุณพงศธรคุ้มปลีค่ะ
คืออย่าเล่นจนลืมตัว อย่ามองแต่จอนะคะ นี่เป็นภาพตัวโปเกมอนต่างๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
อย่าเล่นจนลืมตัวอย่ามองแต่จอแล้วก็มองทางบ้าง
สำหรับเตือนสติตัวเองนะบางคนติดกันงอมแงมจริงนะคะ
ซึ่งคุณพงศธรบอกว่าเหตุผลที่ทำภาพชุดนี้ขึ้นมา
บางคนเนี่ยถึงขนาดขี่มอไซค์ไปเล่นไปนะคะเห็นแล้วอดห่วงไม่ได้จริงๆจ้า
ก็เลยทำออกมาเตือนสติกันแบบนี้เป็นห่วงเพื่อนชาวไทยด้วยกันนะคะ
ค่ะ อะ พัก